มากันหมดนะครับ นักสู้ดังขาดคนเดียวก็คือโจนัทวุฒิที่ซ้อมอยู่ที่อเมริกาครับ
ทั้งหมด หก คนครับน้องโอ๋ไก่ย่าง ห้า ดาวที่ขึ้นโปรแกรมเป็นคู่เอกชิงแชมป์โลกมวยไทยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นยอดมวยแชมป์โลกมวยไทยห้าสมัยครับ
จะขึ้นสู้ครั้งที่สามในรายการนี้แล้วก็ได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกเป็นไฟล์สำคัญ
ส่วนที่พลาดไม่ได้ก็คือคู่รักนักสู้ริกาอิชิเกะกับครูตองชนนพัฒน์วิรัชชัยนะครับ
ก็พูดถึงการสู้ในครั้งนี้นะครับโดยครูตองเนี่ยได้บอกถึงการวางแผนกับคู่ชกที่จะเจอเอาไว้แล้วครับ
ก็สำหรับคู่ต่อสู้ที่จะเจอในครั้งนี้ครับผมของผมเป็นนักสู้ชาวเกาหลีครับชื่ออาคิมแทคุนนะครับ
ก็เป็นนักสู้อันหนึ่งเลยปัญหาคือเขาตัวสูงสองคือแข็งในเรื่องของยูโดพวกท่าทุ่ม
แล้วก็บวกกับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้ขึ้นชก
ผมเตรียมตัวในเรื่องของการ เกมนอนเกมการปล้ำมาเยอะพอสมควร
ก็ไม่ค่อยกังวลในเรื่องเกมปล้ำครับ
ก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจว่าคิดว่าจะควบคุมเขาอยู่ในไฟล์นี้ครับผม
ส่วนริกาครับในรุ่น ห้าสิบสองจุดสอง กิโลกรัมนะครับ
เพื่อไม่ให้ร่างกายต้องกรำศึกหนักมากเกินไปครับ
สำหรับไฟล์ที่จะถึงนี้นะคะ
ลิกะก็ขึ้นชกนะคะกับนักสู้ชาวกัมพูชาค่ะ
ก็เป็น นักชกที่เรียกว่าเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมค่ะในด้านของ มวยของประเทศเขานะคะแล้วก็ มีความสามารถความต่อในการยืนสู้เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวค่ะ นอกจากทั้งสามคนนะครับที่บอกมาแล้วยังมีนักสู้ไทย
ต้องเชียร์กันอีกก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากล้องศักดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็
ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยรวมถึงโจณัฐวุฒิครับก็ห้ามพลาดสำหรับวันแชมเปี้ยนชิพนะครับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ที่ Impact Arena เมือง
ทองธานีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ